นักแฮปคือบางคนเขาบอกว่าแฮปคือการหยิบของ

แล้วไอ้ที่ไปหยิบมาเขาไม่ใช่ให้เช่าหมวกกันน็อกนะคะ เออ

ปรษณีย์พี่เบิร์ต ใช่ที่ทำการไปรษณีย์แม่ปิง ไปรษณีย์ อ่า

คุ้นเหมือนของพี่บุรุษปรายศนีย์ว่ะน้ำแข็งดอม
นี่ไงนี่ไงแล้วกล้องวงจรปิดตรงนี้
หัวหน้าที่ทำการปรายศนีย์แม่ปิงที่ตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองเนี่ยนะคะ
เอามาเป็นหลักฐานแจ้งตำรวจสภเมืองเชียงใหม่
คู่รักนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาเอาหมวกกันน็อกของพี่บุรุษปริศนีย์ไปเลย

เฮ้ยมันก็มีด่านตรวจไง
มีด่านตรวจจับคนไม่ใส่หมวกกันน็อก

ไม่นี่ไงดอมในนี้มันต้องถกกันแล้ว

แล้วคือสายตาเขาสายตายาวนะ

ไม่งั้นไม่รู้ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปปกติ
ไม่รู้ว่ามีด่านสองไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นปรายศนีย์
แล้วไม่รู้ว่าในนี้จะมีหมวกกันน็อกวางอยู่

เข้ากันกับรถมอเตอร์ไซค์ซะเหลือเกิน มันแมทกัน

ทีนี้ก็เลยไปเอาหมวกของพี่บุรุษปริศนีย์ที่วางอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์

จะได้ผ่านด่านไปเอ๊ะขอยืมเหรอ
อันนี้เรียกว่ายืมไหมแล้วเดี๋ยวเอามาคืนอย่างนี้

ยืมเนี่ยได้บอกเขาหรือยัง บอกเจ้าของหรือยัง ไม่ได้บอกนะสิ

พี่ไกรศรีบอกว่าหมวกกันน็อกที่ถูกขโมย

เวลาที่ไปส่งของให้แต่ละบ้านแต่ละบ้าน

แล้วต้องตามกลับคืนมาด้วยค่ะ